ความรู้สึกว่า สื่อมวลชน ต่างๆมักจะถามว่า
กกตก็ว่าไง ศาลรัฐธรรมนูญว่าไง ฝ่ายที่มีอำนาจว่าไง
ผม ไม่ค่อยได้จะยินถามว่าประชาชน คนดินธรรมดาทั่วไป
เขาว่ายังไง ผมว่าประชาธิปไตยคือการปกครองโดยประชาชน
เพื่อประชาชนและของประชาชน อำนาจนั้นมันเป็นของประชาชนโดยแท้
กกตเพียงแต่เป็นผู้จัดการ ให้มีการเลือกตั้ง
ศาลรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่แก้ไขเมื่อมีปัญหา
ในขณะนี้ผมว่าเป็นเรื่องของประชาธิปไตยของประชาชน
ผมออกไปบ้านนอก ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์มาเนี้ย
ผมสนใจและฟังประชาชนเขาว่าอย่างไรครับ
ประชาชนเขาจะถามผมว่า เมื่อไหร่ครับ จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ
พวกผมรอครับ ผมรอเพื่อจะได้เห็นรัฐบาลมาแก้ปัญหา
ของพวกผมครับ ราคาพืชผลอาชีพของพวกผมจะว่ายังไง
เขาไม่ได้รอว่ากกตจะว่ายังไง เขาไม่ได้รอว่า
รัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรเขารอว่า เมื่อไหร่
เขาบอกแล้วไง การเลือกตั้งนั้น
ประชาชนสนับสนุน ฝ่ายไหนมากที่สุด
ฝ่ายนั้นควรจะตั้งรัฐบาล
ควรจะให้โอกาสนี่คือเสียง ของประชาชน
ผมอยากให้สื่อมวลชนได้สะท้อน ความรู้สึก และความต้องการของประชาชนในวันนี้
ไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกกตและศาลรัฐธรรมนูญและผู้มีอำนาจ
ประชาชนเขาว่ายังไง ประชาธิปไตยต้องเป็นของประชาชน
เพื่อประชาชนนะครับ และเป็นของประชาชน
นี่คือประชาธิปไตยมันไม่หนีไปจากนี้ทั่วโลกแต่เรากำลังรอว่ากกตว่าไง
ผมไม่เห็นประเทศอื่นเขาว่ากกตว่าไง
กกตเป็นผู้ช่วยครับ ให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ปัญหามันจะมาครับการลงทุนความเชื่อถือต่างประเทศ
และปัญหาของประชาชนนั้น เขาไม่สามารถจะรอได้
แม้แต่วันเดียวหรืออาทิตย์เดียวนะครับ
ผมผมเพียงแต่ว่าอยากจะสะท้อนให้ความรู้สึกว่า
เพราะผมออกไปบ้านนอกครับ พบปะชาวบ้าน
เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่ครับจะมีรัฐบาลใหม่จะที
ผมว่าคุณถามทำไม นะคุณไม่เห็นถามว่ากกตว่าไง
ผมไม่ได้สนใจหรอกครับกกตเขาว่าไง
แต่ผมอยากจะได้มีรัฐบาลที่ผมเลือกเข้ามา
จัดตั้งรัฐบาลแก้ปัญหาของผมครับ
อันนี้ผมอยากจะสะท้อนให้สื่อมวลชน
ได้ไปสะท้อนความรู้สึกของประชาชน
มากกว่าเรื่องของกกตซึ่งเป็นเรื่องเล็กครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เรื่องของคนไม่กี่คนครับ
ประชาชนหกสิบเจ็ดสิบล้านคนน่ะเขาอยากสะท้อนอะไรครับ
ผมว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่ของประเทศเราวันนี้
และปัญหาใหญ่ของประชาธิปไตยครับ
เราเลิกกลัวเรื่องเผด็จการเสียทีครับ
มันควรจะหมดยุคของการฟังเผด็จการ
ฝั่งของผู้ที่รับการสถาปนาจากเผด็จการครับ
ผมอยากให้เป็นเวลาของประชาชน
เขาอยากจะได้รัฐบาลของประชาชนครับ